มีคำถามมาถามคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์
แอบไปส่องไอจีส่องทวิตเตอร์ส่องเฟซบุ๊คส่วนตัวนายกหรือยัง
หลายคนเข้าไปดูกดไลค์หรือว่ากดแชร์แล้วเหมือนกัน
นายกมีแล้วนะคะมีอย่างเป็นทางการแล้ว
นายกรัฐมนตรีลุงตู่บอกว่าพร้อมรับทุกคำติแล้วก็คำชม
แต่ถ้าเกิดว่าใครติแรงถึงขั้นไปละเมิดสิทธิ์ส่วนตัว
นายกบอกว่าเจอฟ้องร้องแน่เอาล่ะ
แต่วันนี้คุณโอ๊คพันธองแท้ชินวัฒน์ไปคอมเมนต์ด้วยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าลุงตู่ยิ้มน่ารักแบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ
น่ารักสิ มีรูปเซลฟี่ด้วยนี่คะใช่ไหมคะ ใช่
วันนี้มีรูปเซลฟี่ด้วยนะคะหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
เอารูปเซลฟี่วันนี้นายกลุงตู่
เซลฟี่ร่วมกับคุณนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าพยาว
จำได้ไหมสิบสามชีวิตติดถ้ำครั้งนั้นแล้วก็น้องทีมหมูป่า
เซลฟี่กันอย่างนี้ดูสิดูสิลุงตู่ยิ้มน่ารักดูมีความสุขนะคะ
คุณนรงศักดิ์นู่นไปอยู่หลังสุดเลย
แล้วรูปที่ลุงตู่เอามาลงเนี่ยคุณนรงศักดิ์เนี่ยรูปไม่ค่อยชัดนะ
เห็นเหมือนกับว่าซีกเดียวอะค่ะ
อยากจะบอกว่าลุงตู่เอารูปชัดหน่อยได้ไหม

เดี๋ยวให้ลุงตู่แกปรับตัวนิดนึงนะคะ

คุณผู้ชมผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เปิดโอกาสให้คุณนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวในฐานะผู้บัญชาการ

ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกามามอบให้ลุงตู่
ซึ่งนายกลุงตู่ก็บอกว่าขอบคุณทุกคนนะ
ที่ช่วยการเผยแพร่ชื่อเสียงของประเทศไทยให้โลกได้รับรู้
ทั้งเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ
การช่วยเหลือทีมหมูป่าและความเข้มแข็ง
นอกจากนี้ก็มีการพูดคุยหยอกล้อกันเป็นกันเองนะ
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เราได้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ
แล้วก็หลังจากที่น้องคุณนรงศักดิ์เข้าพบเสร็จปุ๊บ
ลุงตู่ก็เอาภาพที่ตัวเองยกมือถือเซลฟี่ภาพนี้เห็นไหม
คุณเห็นไหม คุณณรงศักดิ์ไปอยู่นู้นค่ะค่ะ
ยัง เล็งไม่ ยังเล็ง มุมไม่ค่อยเก่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ไปอยู่ ซะไก ลเลยอะไม่เป็นไร ให้ โอกาสอย่าไปติ เยอะเดี๋ยวโดน ฟ้อง
ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีท่านเปิดใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามีความเห็นทั้งติทั้งชมเยอะเลย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงเหตุผลที่ต้องมาเปิดโซเชียลส่วนตัวเนี่ย
ก็เพื่อปรับตัวหลังทำงานมาแล้วสี่ปี
แล้วก็จะนำทุกปัญหาที่สะท้อนออกมามาแก้ไข
แต่ก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยได้
ไม่ใช่เป็นการเตรียมการเพื่อเล่นการเมือง

ถ้ามีเนี่ยทีมงานก็คงต้องคอยลบให้
แต่ถ้าหากมีใครมาละเมิดความเป็นส่วนตัวชัดเจน
อันนี้แน่นอนพิจารณาฟ้องร้องนะคะ
ส่วนการที่นายพานทองแท้ชินวัตรเข้ามา
แสดงความคิดเห็นในอินสตราแกรมมองว่าเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ยินดีด้วยที่เข้ามาติดตาม
แต่เรื่องของคดีความของนายพานทองแท้
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะคะ
จะไม่มีใครกันแกล้งก็ขอให้แยกแยะเรื่องนี้ด้วย
ถึงมาติดตามในไอจีในทวิตเตอร์ในเฟซบุ๊ก

ไม่ใช่ว่าจะยกเว้นเป็นกรณีพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
แต่เอาล่ะวันนี้คุณโอ๊คก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ
ในไอจีของนายกลุงตู่บอกว่า
เวลาลุงไม่ฉุนลุงก็น่ารักดีนะ

I love you I love you แบบนี้นะคะ
แบบนี้แสดงว่ารักลุงตู่ใช่ไหม?
ก็บอกรักแล้วไงนี่ไงนะคะ
ก็ชื่นมื้นไปนะเป็นบรรยากาศดีที่ได้เห็น